สมุทรประการเพื่อนบ้านทำไมทำแบบนี้

เอาอะไรไปแล้วไหมครับเอาน้ำมันไปราดเขาแล้วจุดไฟ

เพื่อนบ้านกันจุดไฟตอนนี้นะฮะคนถูกเผาอาการโคม่าเลยนะครับ
ขนาดนั้น อ่าแล้วก็หนีไป สาเหตุอะไรรู้ไหม
เลี้ยงไก่ชนเสียงดัง ไม่ถูกใจสิ่งนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนครับคุณผู้ชมครับ
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยู
สพสาขลานะครับได้รับแจ้งเหตุว่า
มีการทำร้ายร่างกายด้วยการราดน้ำมันจุดไฟเผา
ที่บ้านเลขที่ สามแปดเจ็ดทับห้า หมู่สี่
ตะบนบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
จึงรีบไปตรวจสอบพบร่างนายเจริญหรือว่ากี
อายุสามสิบเก้าปีนอนหายใจรวยรินอยู่อาการสาหัสแล้วนะครับ
เนี่ยฮะนี่ฮะอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน

ตามร่างกายยังพบโครนนะฮะทั่วทั้งตัวด้วย
จึงให้ความช่วยเหลือปฐมพยาบาล
แล้วก็เคลื่อนย้ายนะฮะไปใส่รถกู้ชีพ
นำตัวส่งโรงพยาบาลพระสมุทรเจดี
เพื่อนบ้านคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้บอกว่า
นายเจริญคนเจ็บเนี่ยพักอาศัยอยู่บ้านนี้คนเดียว
เกรียงไกรอายุสามสิบห้าปีเป็นคนก่อเหตุ
บุกเข้ามาถึงในบ้านนะครับในบ้านของนายเจริญนี่แหละ
เอาน้ำมันมาราดตัวในเจริญแล้วจุดไฟเผาเลยครับลุกพลึบเลย
นายเจริญเนี่ยพอถูกไฟคลอกนะครับก็วิ่งหนีตายออกจากบ้านอย่างทุรนทุราย
ไปที่บ่อโครนฝั่งตรงข้ามคือจะไปซุกโครนให้ไฟมันดับ
ว่างั้นเถอะ นะจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับในบ้านเนี่ย ค่ะ
ข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับทั้งชั้นล่างคล้ายกับมีการต่อสู้กัน
แต่ก็ยังไม่เจอตัวนายเกรียงไกรคนก่อเหตุนะ
วันนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านของนายเกียงไกรนะครับ
ทินเนอร์ขวดหนึ่งคาดว่าขวดนี้แหละจะใช้ก่อเหตุนะฮะ
จึงเก็บมาเป็นหลักฐานแล้วก็ส่งที่กองพิสูจน์หลักฐาน
นอกจากนี้ยังได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เป็นพฤติการของนายเกรียงไกรหลังจากก่อเหตุแล้ว
เขาใส่กางเกงนะฮะใส่แต่กางเกงนี่นี่นี่ใส่แต่กางเกง
เสื้อไม่สวมนะขี่รถจักรยานเย็นขออภัยฮะ

ทีมข่าวไปเจอว่าหน้าบ้านเกรงไกรเนี่ยมีสุ่มไก่ชนเลี้ยงไก่ชน
เลี้ยงหลายตัวสอบถามนายอภิษักมุ่งพันกลางอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นประธานชุมชนหมู่บ้านมั่นคงบอกว่า
เจริญกับเกรียงไกรเนี่ยจริงเป็นเพื่อนกันนะ
แต่ก็มักจะทะเลาะกันบ่อยเรื่องไก่ชนนี่แหละ
คือไก่ของเกียงไกรเนี่ยส่งเสียงดังแล้วชอบ
โทษนะฮะไก่มันก็ขี้นะนะฮะมันก็ไปขี้ไว้หน้าบ้านนายเจริญ
นายเกรงไกรเนี่ยเคยติดคุกคดียาเสพติดมา สองสาม รอบแล้ว
ส่วนนายเจริญเนี่ยมีนิสัยชอบโวยวายนะฮะแล้วก็ไม่ถูกกับเพื่อนบ้าน
เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุก็ยังทะเลาะกันอยู่ฮะ
เรื่องไก่ทำไมครับไก่มันเป็นอะไร อ๋อคือไก่ที่คนนี้เลี้ยงอะ ไปขี้ใส่หน้าบ้านเขา ไก่ไปขี้ใส่หมู่บ้านเขาอะไรกัน ครับ ครับเนี่ยลองที่วางที่อะไรไป อ๋อคือปัญหาเรื่องไก่ เรื่องขี้มั่งร้องเสียงดังมั่งอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วแล้วเขามีลูกบ้านเคยร้องเรียนลุงบ้างไหมเพราะลุงเป็นประธานชุมชนใช่ไหม ครับ ครับน่าจะประมาณ ไม่
ไม่ไม่มีใครร้องเพราะว่า เรื่องไก่ตัวนี้เขาเลี้ยงบอก

เขาทะเลาะกันก่อนอันนี้นานแล้วนานแล้วใช่ไหม

ไม่บอกไม่อะไรปุ๊บมันคงคิดไว้นานแล้วล่ะ
คนชื่อโย่งเนี่ยนะครับ อืม
นี่นะครับคุณผู้ชมครับขณะที่ลูกชายของคนก่อเหตุเล่าบอกว่า
เมื่อคืนตอนช่วงเกิดเหตุเขาก็ไม่รู้ไม่เห็นนะนะ
มารู้ทีหลังนะฮะว่าพ่อไปทำร้ายนายเจริญเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนบ้านกันซะแล้ว
ก่อนหน้านี้พ่อกับเจริญอันนี้ให้การสอดคล้องตรงกัน
ทะเลาะกันบ่อยไม่คิดว่าพ่อจะทำขนาดนี้ด้วย
หลังเกิดเหตุก็ไม่เห็นพ่อแล้วตอนนี้ไม่รู้พ่ออยู่ไหนครับ
ม
แล้วตอนนั้นพ่อพ่ออยู่ไหมตอนที่เขามีเรื่องกันอะ พ่อไปไหนอะ
แต่ก่อนมีเรื่องพ่ออยู่ พ่ออยู่ที่ไหนตอนนั้นอะอยู่ในบ้านหรือตรงร้าวไก่เนี่ย ผมไม่รู้ ผมออกมาผมก็ ไม่เจอใครเลย ออกมาผมก็ไม่เจอใครเลย ไร้วี่แวว ฮะ อ๋อออกมาไม่เจอพ่อแล้ว ไร้วี่แวว แล้วรู้แล้วรู้แล้วใช่ไหมว่าพ่อไปทำอะไรไว้
เราอยากจะให้พ่อมาไหมอะมามอบตัวมาอะไรไหม
รักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูโรงพยาบาลสมุทรปราการครับ
คือทะเลาะกันเรื่องไก่แต่ถึงขั้นจะเอาชีวิตกันเลยนะคะ